เรื่องราวของการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่เป็นผู้ประกอบการร้านค้าต่าง
กับกิจกรรมฝากร้านกับไทยรัฐสู้โควิด ค่ะ
ร้านที่เราจะนำเสนอในวันนี้เป็นร้านนี้เลยกุ้ยช่ายทอดลุงจ๋อหาดย่อยย่อยย่อย ใครชอบกุ้ยช่ายทอดนี่ต้องต้องสั่งเลยนะ กรอบนะเนี่ย ใช่แล้ว คือร้านนี้อยู่ที่หาดใหญ่เลยนะคะ
ทางไปสนามบินหาดใหญ่เปิดตลอดทั้งวันตั้งแต่หกโมงเช้าถึงหกโมงเย็น
ส่วนสาขาที่สองพิกัดก็คือตลาดเช้าหน้ากองบินห้าสิบหกหาดเยย
เปิดหกโมงเช้าถึงเก้าโมงเช้า
ใกล้สาขาไหนไปอุดหนุนกันได้เลยนะจ๊ะ
แชะ แชะแชะแบบคนใต้อะ แชะ เออแชะแบบเตาใต้นะเอางี้แล้วกัน
ใครนะครับที่จดไม่ทันอยากจะสั่งมาทานรวมไปถึงคุณ
แฟนเพจไทยรัฐทีวีผมย้ำตรงนี้แฟนเพจไทยรัฐทีวีอีกหนึ่งเพจที่เราอยากจะฝากเอาไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของคุณผู้ชมนะจ๊ะ
แต่อย่าลืมนะคะกดติดตามกดไลค์ให้กับแฟนเพจตลอดข่าวกันเยอะนะคะ